มันมีเหตุการณ์มีคนร้ายไปขโมยพระพุทธรูป
รวมยี่สิบกว่าองค์มูลค่าครึ่งล้านจากวัดแห่งหนึ่งที่แพร่
หลังจากนั้นเนี่ยมีพระรูปหนึ่งเขาก็ไปเดินตามตลาดเช่าพระ
เขาก็ไปเช่าพระมาสุดท้ายเอ๊ะดูไปดูมาเอ๊ะมันเป็นพระ
เหมือนที่โจรขโมยไป
สืบไปสืบมาอ้าวใช่จริงด้วย
ก็ไปถามแผงเช่าพระว่าไปซื้อพระหรือว่าเช่าพระมาจากไหน
สืบไปสืบมาก็ตามจับคนร้ายได้อันนี้หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
ถ้าอย่างนี้แผงเช่าพระนี่คือเขาก็ผิดฐานรับของโจรด้วยนะ
ไปรับซื้อของโจรหรือเปล่าหรืออย่างไรก็ต้องให้ตำรวจเขาว่า

ให้ดูกล้องวงจรปิดนี้ก่อนคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในวัดร่องฟอง
ตำบลร่องฟองที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ผู้ชายคนนี้เนี่ยไปแล้วกลางค่ำกลางคืนไป
ขโมยพระพุทธรูปใส่ตะก้าประหนึ่งว่าช้อปปิ้งนะฮะ
แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้ข้างวัด
เขาได้พระพุทธรูปหายไปประมาณยี่สิบองค์มูลค่าประมาณห้าแสนบาท
ช่วงตั้งแต่นู่นนะฮะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
คนร้ายเขาก่อเหตุตีสามขออภัยสามทุ่มถึงตีสาม
ชั่วโมงครับก็เป็นช่วงที่วัดก็ไม่ได้มีคนเขามาเดินเยอะแยะมากมาย
ก็เป็นช่วงที่พระเขาจำวัดกันหมดแล้ว
ต่อมาอย่างที่บอกไปว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่งเขาก็ไปเดินตลาดเช่าพระ
ซึ่งก็ไปเช่าพระมาองค์หนึ่งนะครับคุณผู้ชม
แล้วไปตรงกันกับพระพุทธรูปที่โดนขโมยไปจากวัดร่องฟอง
ก็ถามถามคนที่เปิดให้เช่าที่แผงก็ถามว่าเอาเอาไปเอามาจากไหนอะ
เขาบอกเนี่ยนายสมานเอามาให้เขาเช่าต่อ
ก็เลยแจ้งจำรวจไปจับกลุ่มได้
ไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพักตำบลเวียงทองที่อำเภอสูงเม่น
โอ้โหในบ้านเขานะคุณผู้ชมของกลางพระพุทธรูปจำนวนมากที่สำคัญ
นี่น่าจะเป็นสาเหตุในการที่เขาก่อเหตุคือมียาบ้าอีกเจ็ดสิบกว่าเมตร
เสพยาแล้วก็ไปขโมยพระแล้วก็เอาพระไปขายเอาเงินมาซื้อยาเสพนี่แหละ
สืบไปสืบมายอมรับว่าก่อเหตุจริงครับ
แต่พระที่ที่บอกว่ามีพระรูปหนึ่งไปเช่ามาเนี่ยไม่ได้เป็นของวัดร่องฟองทั้งหมดนะ
องค์ขโมยมานานแล้วแต่จำไม่ได้ว่ามาจากวัดไหนบ้าง

สุดท้ายเขาพูดไปเองไงตำรวจก็ขยายผลไงว่ามีคนร่วมขบวนการหรือเปล่าแล้วที่ขโมยมาไปขโมยของวัดไหนมาบ้าง

ส่วนพระพุทธรูปที่ยึดได้ก็เดี๋ยวจะมอบให้กับทางด้านของพระมหาสิทธิชัยปัญญาวัย
ซึ่งเป็นท่านเจ้าวาดวัดร่องฟองตรวจสอบนะว่าองค์ไหนเป็นของวัด
แต่เบื้องต้นเนี่ยพบเพียงสิบองค์แต่อีกสิบองค์ที่โดนขโมยไปยังหาไม่เจอนะครับ

โจรรายนี้สวมบทเป็นสไปเดอร์แมน

นี่มือเขามีใยหรือยังไง

โรยตัว ห้อยตัวลงมานี่โดดลงมาแล้ว
ลงจากฝ้าครับและนี่ มันคือสำนักงานของบริษัทขนส่งพัสดุแห่งหนึ่ง นะฮะสีเหลืองๆนั่นแหละนะฮะสาขาบ้านเหลื่อมที่อุดร ค่ะ อืม โอ๊ย คุณ ถ้าเกิดคุณคิดจะเข้ามาในเนี่ย ที่ ส่งของส่งพัสดุแบบนี้ คุณต้องรู้สิว่ามีกล้องวงจรปิด อะ อืม รู้นี่ ไงนี่ไงเขาพยายามอะไร
ลงมาเสร็จปุ๊บพยายามกระโดดเอาผ้าไปคุมกล้องไม่ให้กล้องเห็นตัวเขาแต่มันทันไหมล่ะ เออนี่ฮะก็นี่ฮะ ไม่ทันแล้วค่ะ
ก็เห็นถึงแม้จะเอาอะไรปิดบงปิดหน้ามาแต่ว่าก็เห็นพฤติกรรมนะครับหรือค้นข้าวของ
คือไปลื้อค้นพัสดุของลูกค้าน่ะที่เขายังไม่ได้ส่งอะ
เอามีดไปกรีดดูว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้โห
แล้วก็ไปเอาโทรศัพท์มือถือแล้วก็ที่ชาร์จแบตของโทรศัพท์ของเขาไป นะครับ
ผู้จัดการบริษัทคุณจิระพรอายุสามสิบปีบอกว่า
โอ้โหเช้าเมื่อวานนะลูกค้าโทรศัพท์มาบอกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ได้พัสดุเลย
ก็เลยไปตรวจสอบอ๋อปรากฏว่าไอ้กล่องพัสดุที่ของลูกค้าที่เขาส่งเนี่ย
ถูกกรีดมีร่องรอยการบรื้อค้นพอไปเปิดกล้องวงจรปิดดูกันนี่แหละครับ
ครั้งนั้นขโมยเสื้อผ้าโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในกล่องไปด้วย

แล้วคาดว่าคนร้ายย่ามใจกลับมาก่อเหตุในจุดเดิมและเป็นคนร้ายคนเดิมครับ
ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของบริษัทเพราะว่า
น่าจะเห็นว่าเขาเปิดตอนไหนปิดตอนไหนแล้วข้างในมีของอะไรบ้าง
เดี๋ยวจะแกะรอยตามเส้นทางที่คนร้ายใช้เข้ามา
ตามกล้องวงจรปิดแล้วก็จะจับกลุ่มให้ได้ต่อไปนะครับ